เมสซี่อันนี้เจอออสเตรเลีย รู้สึกรูปนี้เหมือนมึงเคยเอามาเล่น ค่ะ
เอารุ่นเอาลูกยิงครับ

เป็นคนที่เลี้ยงบอลติดเท้ามาก มันง่ายไปหรือเปล่าอยู่ดีบอลจะอยู่ที่ทาง เมสซี่มัน ง่ายไปหรือเปล่าเอาละ นั่น แหละสิกูก็คิด ได้ก็คิดแบบนั้น
เหมือนกัน เพราะ ฉะนั้นมัน อาจจะหลอกเพราะฉะนั้นไม่สองก็สามหรือเราคิด เยอะไปวะ
หางตาเขาจะมองหนึ่งอยู่หรือเปล่า เราไม่เห็นหาง ตาเขาไง เดี๋ยวนะ
ในการหล่อของ ทางเว
สามครับ อื ม อืม
จะตายด้วยกัน เออว่ะได้ได้ได้เราต้องไปตาม ท่านอาจารย์ก่อน เออท่านอาจารย์เขาวิเคราะห์ไปแล้วเราก็ ต้องตามอ่า อาจารย์วิเคราะห์มาสาม
เฮ้ยผมว่าบอลอยู่กับเท้าอะเออ สองอะฉีก อืม สองเหรอ เฮ้ยไม่มีใครตอบหนึ่งเดี๋ยวมันออกมาหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ อะไรอะอาจารย์อาจารย์เขาตั้งนานนะอาจารย์ บอกแล้ว
นี้อาจารย์ไป โอ้โห โอ้โห ไม่ย
คนที่เล่นฟุตบอลอย่างผมเนี่ย
คนเตะบอลน่ะเตะมุมอะลูกเตะ

ใช่ หนึ่งไม่ใช่ อืม
นักฟุตบอลเวลาเตะมุมต้องเตะ มุมฟ้าน เดี๋ยวนะ
แล้วเนย์มาร์ชอบเตะมุมทำประตูด้วย

พี่รัฐถ้าเตะบอลจะรู้หนึ่งไม่ใช่แน่นอน อื

อย่างนั้น เออหนูหนึ่งค่ะหนูตามอาจารย์ สาม ฉีก ครับเฉลยครับ

โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพังพังพัง เออ วางแล้วแล้วแล้วแปร นี่อย่างงี้เพราะฉะนั้นบอลไม่สองก็สาม
แต่ดูจากการย่อมานี้บอลก็เด้งขึ้นมานิดนึง

ถ้าหนึ่งนี่บอลอาจจะน่าจะพุ่งเสียบสามเหลี่ยม

เอาเอาทุกช็อตเลยนะ สอง ไอ้สอง

เออเถียงเถียงหนูไม่เล่นบอลอะ ห้า
ปีพี่ไม่ต่ำกว่า ตามจานตามจาน

การวางหน้าเท้าและการที่ลูกมันเลียดออกมาแบบนี้

นี่นี่นี่ เดี๋ยวไม่ใช่หลักหน้าเท้าหรอก
มันอยู่ที่พวกเขาจะเลือกอะไรมาให้ด้วยแหละ

ภาพนี้คือเขาจะเลิกเล่นหรือไม่เลิกเล่นใช่ไหม

แต่อันเนี้ยมันลอยแบบลอยลอยเท้าบังนะมันดูแบบ
หนึ่ง หนึ่งเออ หนูว่าสอง

ไปเลย

ไม่แต่กูสงสัยอีสามโรนัลโดอะมึงเอาบอลไว้กับตัวทำไม